คุณผู้ชมครับการฝากร้านกับทางไทยรัฐของเราเนี่ยเราก็ได้รับการตอบรับที่ดีเนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คัดสรรมาแล้วหนึ่งร้านให้คุณผู้ชมได้ลองติดตามชมกันเลยครับ
ขนมโฮเมดเน้นสุขภาพทุกอย่างไม่มีไขมันทรานส์นะครับ
แล้วเขาทำมาจากมะกรินและเนยขาวทางร้านเนี่ยเขาใช้สูตรเนยสดตีเองเลยนะ
แล้วสั่งเนยแท้บอกเลยนะครับว่า ขนมของเขาน่ากินน่าทานอย่างมากเลย
มีทั้งคุกกี้บราวนี่เค้กพายชิ้นเล็กและอื่นอีกมากมาย
รวมถึงพ่อค้าแม่ขายอยากจะฝากร้านคุณทำตามกติกานะคะ
ส่งภาพหรือคลิปวิดีโอไม่เกินหนึ่งนาที
และรายละเอียดต่างมาทางอินบ็อกซ์ของแฟนเพจไทยรัฐทีวีค่ะ
ใช่แล้วค่ะพวกเราก็จะช่วยคุณผู้ชมโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าแบบฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่ายกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดค่ะ
แล้วเราจะจับมือก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ